อ้าม อ้าม
อ้ามโอ้ยคุณ

ทำไมทำไมหนุ่มหมากปรินเขาถึงทำร้ายจิตใจกันขนาดนี้
ดูดูเขาหม่ำเบอร์เกอร์ชิ้นบิ๊กเบิ้มอวดกันแบบนี้
ทำเอาท้องมันร้องจอกจอก
แม่กินได้อย่างอร่อยมากเวอร์
ยิ่งตอนอยู่กับสาวคิมเบอร์รี่ก็พากันหม่ำเก่ง
จะว่าไปก็น่าอิจฉาเหมือนกันนะคะเนี่ย

อะเรื่องกินไว้ใจหมากคิมได้เลย
ไม่ว่าจะเมนูไหนก็กิน กิน กิน
กินจุบจิบเอ้ากินจุบจิบเอ้า
กินจุบกินจิบอ้าวกินจุบจิบอ้าวอ้าวอ้าว
เจาะแจ๊ริมจอ